อยากตามหรือไม่อยากตามแล้วนะข่าวนี้

คุณน้ำแข็งคงเบื่อคำนี้มาก

ตกลงทนายคนไหนกันแน่นะฮะ

รับว่าความให้กับแอม

ก่อนหน้านั้นทนายพัฒน์แป๊บนึงบอกถูกถอน
ทนายพัฒน์ออกมายอมรับถูกถอนจริง

ช่วงนี้ทนายพัฒน์ก็เผชิญมรสุมเกี่ยวกับการโดนหมายเรียก
แต่มีทนายจำได้ไหมทนายแม่

ทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยข่าวเนี่ยออกมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้ว
ตกลงเป็นทนายของแอมไหมคะ?
แต่ก่อนเป็นทนายของคุณแม่คุณแตงโมเราก็เลยเรียกทนายแม่

แต่ล่าสุดเนี่ยคือตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมคุณจนกระทั่งถึงเมื่อวานนี้
ยังเป็นข่าวอยู่เลยว่าทนายกฤษณะคือไปเซ็นข้อตกลงกันแล้ว

เข้าไปพูดคุยกับแอมถึงในคุกแล้วด้วย

วันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมาเข้าไปเยี่ยมแอมถึงในคุก
นะครับปรากฏว่าเมื่อเช้า
อ้าวทนายกิจสนะเปิดเผยออกมา

งงไหมเอาฟังเสียงเขาก่อนฮะฟังเสียงเขาก่อน
เขาบอกผมตั้งแต่วันที่ผมเข้าไปเยี่ยม
เมื่อตอนวันที่ ยี่สิบสี่ แล้วครับ
แต่ผมมานั่งตึกตรองดูอีกครั้งหนึ่ง
ว่าเขาไม่รับสารภาพ
ผมก็อธิบายเหตุผลทุกอย่างให้ฟังแล้ว
เขาก็ยังบอกว่าเขาจะยังสู้ต่อ
เอาง่ายที่ตัดสินใจถอนเพราะอะไร
มีเงื่อนไขเดียวที่ทนายกิจสนะยื่นให้กับแอม
ตอนที่เข้าไปพูดคุยนะฮะคือบอกแบบนี้
แอมแอมต้องรับสาภาพในคดีก้อยนะ
เออแล้วผมถึงจะช่วยว่าความคดีอื่นด้วยเรื่องอื่นด้วย
แต่สุดท้ายแอมไม่รับสาภาพ

นะฮะก็เลยทนายกฤษณะก็เลยขอถอนตัวนะครับ
ส่วนที่ทนายกฤษณะเปิดเผยออกมาหลังจากไปเยี่ยมแอมเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม
บอกว่าแอมผอมสู้ไปนะน้ำหนักลดไปสิบกิโล

แปลว่าณตอนนี้คือทนายพัฒน์ใช่ไหม?

นี่เป็นทนายตัวแม่ทนายยืนหนึ่งดูแลคดีนี้